ไปดูที่กระบี่ค่ะเจ้าหน้าที่ปกครองจังหวัดกระบี่
ไปจับผู้ค้ายาบ้ารายย่อยในกระบี่ได้นะคะแล้วก็ขยายผล
แล้วตามไปจับรายใหญ่ที่จังหวัดตรังบุกไปจับถึงบ้านเลยค่ะ ครับ ครับครับครับครับ โอ้ครับไม่ใช่ผมไปเอาที่

ที่เห็นอยู่นี้ก็คือนายสิริพงษ์เพชรศรีเงินนะคะ
เป็นพ่อค้ายาบ้าที่ต้องบอกรายใหญ่เพราะว่าเขาไปค้นเจอยาบ้าซ่อนอยู่

ข้างบ้าน สี่พัน เมตรคุณผู้ชม
แล้วตอนจับเนี่ยเนี่ยค่ะร้องไห้ฟูมฟายตลอดเวลาเลยค่ะ
ขอเจ้าหน้าที่บอกอย่าจับเลยอย่าจับเลยทำไปโดยไม่ยั้ง
ไม่อยากติดคุกเพราะมีแม่ต้องดูแล
นะคะเนี่ยค่ะแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่เป็นผลแล้วค่ะ
ก็ต้องจับนะคะคือสาเหตุที่ตามมาจับถึงจังหวัดตรังเนี่ย
เพราะว่าชุดจับกลุ่มก่อนหน้านี้ไปจับผู้ค้ารายย่อยเอ่อ
ตอนนั้นผู้ค้ารายย่อยขายยาบ้าสองร้อยสามสิบเมตรได้หลักฐานนี้มา
ที่กระบี่ก็สอบเพิ่มขยายผลมาสาวถึงตัวคนปล่อยของล็อตใหญ่
ก็คือนายสิริพงศ์นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำกำลังเข้าจังหวัดตรัง
ล่อซื้อแล้วก็บุกจับกลุ่มอย่างที่เราเห็นนะคะแล้วปรากฏว่าไปตรวจสอบประวัติ
ก็พบว่าโอ้ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะเคยถูกจับกลุ่มคดียาเสพติดเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
แล้วอยู่ระหว่างประกันตัวรอสารตัดสินแล้วก็เนี่ยค่ะมาถูกจับได้อีกครั้งหนึ่ง
ผู้ต้องหารับสารภาพบอกรับยาบ้ามาเม็ดละสิบห้าบาท
แล้วขายต่อให้วัยรุ่นในพื้นที่ตรังและกระบี่เม็ดละห้าสิบบาท อะนี่แหละค่ะ
ตำรวจก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีต่อไปค่ะ